ต้องบอกว่ากลายเป็นเรื่องงุนงงสงสัยให้ชาวเน็ตได้จับผิดจับโป๊ะกันอีกแล้ว

จริงในกรณีของพี่นางสิริพร แล้วก็อดีตสามีพี่โก้ สุชาตินะคะ ค่ะ อืม
คือมีเพจดังเขาเขียนข่าวว่า
พี่โก้สุชาติเนี่ยใช้ชีวิตแสนสุขกินหรูอยู่ดีร่ำรวยด้วยเงินที่โกงมา
ซื้อรถพอสสีม่วงราคาเจ็ดล้านขับแบบสบายใจเฉิบเลย

เราเช็คให้แล้วนะคุณว่าคันนี้เนี่ยไม่ใช่ของคุณโก้
แต่เป็นของเจ๊หนึ่งบางปูลูกบุญธรรมของพี่สิริพร
และเจ๊หนึ่งบางปูเจอแล้วนะคะ
รถเนี่ยเป็นของเจ๊หนึ่งบางปูจริง
บอกว่าสามีซื้อให้เมื่อวันเกิดต้นปีที่ผ่านมา
ขับแค่สามครั้งและที่รถไปอยู่กับคุณโก้

เนื่องจากว่าโรงงานของตัวเองซ่อมหลังคา

ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวอย่างที่หลายคนสงสัยแน่นอนค่ะ
อืม
ก็จะมีคำถามนะคะมากมายในโซเชียล

ทำไมทำไมถึงต้องไปฝากไว้บ้านพ่อ

แล้วพอมันไม่ได้ฝากแค่หนึ่งคัน

แล้วเรื่องของเรื่องอะ
โรงงานหนึ่งเขากำลังทำอะไรนะตรงหลังคา
กังวลว่ามันจะหล่นมาโดนรถเรา
ก็เลยเอา แบบคุยกับพ่อคุยกับพ่อรบกวนพ่อหน่อย
พ่อก็เลยบอกว่ามันก็ว่างพอดีลูกก็เอามาแล้วก็นับถือกันอยู่แล้วค่ะ
เลยเป็นต้นเหตุที่เราก็ไม่คาดคิด
คนก็บอกว่าอ้าวเป็นอะไรกับพี่โก้อีกเป็นลูกอีกแล้ว
เหมือนกรณีพี่ออนเป็นกิ๊กเป็นกั๊กอะไรกันอีกไหม?
เราก็นับถือเหมือนเหมือนพ่อเหมือนแม่เรานี่แหละ ค่ะ
ก็เรื่องข่าวก็เรื่องให้พ่อแม่เขาเคลียร์กัน
ใช่ค่ะขอโทษทุกสื่อด้วยที่แบบอาจจะทำให้
วุ่นวายหรือเข้าใจผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ
มันของอย่างนี้มันอาจจะเข้าใจผิดก็ได้แล้วก็เข้าใจเขาอะค่ะ
ชัดเจนเลยนะคะว่าจริงแล้วรถคันนี้เนี่ย
ไม่ใช่รถของคุณโก้สุชาติอดีตสามีของพี่นางสิริพร
แต่เป็นรถของลูกบุญธรรมก็คือเธอคนนี้แหละค่ะ
หนึ่งบางปูคือเจ๊หนึ่งเขาบอกว่า
รถของเธอเนี่ยต้องจอดไว้ที่โรงงานแล้วโรงงานเนี่ยหลังคามันรั่ว
ก็เลยทำการซ่อมอยู่เอารถไปฝากไว้ที่พ่อบุญธรรม

แต่ตอนนี้เธอก็ออกมาเคลียร์ชี้แจงไปแล้ว
ก็คือต้องขอโทษที่ทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิดกันไปด้วยนะคะ